ทีวีข่าวนี้ต้องชมด้วยตาจริงฮะ
เป็นข่าวคือถ้าหลอนกว่านี้มีแค่ในภาพยนตร์เท่านั้น

กุมารทองเขาคงเบื่อขนมถ้วยฟัวที่เอามาถวายเป็นเครื่องเส้น

คือคำว่าปัดทิ้งเข้าใจได้เหมือนกับโยนทิ้ง

หากลมพัดเนี่ยมันต้องหล่นจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ

น่าจะเป็นเพราะกุมารทองน้องคงเบื่อขนมถ้วยฟู

มันไม่น่าเบาขนาดปลิวได้ แล้วมันไม่ใช่ปลิวฮะ
มันกระโดดข้ามเครื่องกีดขวาง

มีขอบอยู่กระโดดข้ามเครื่องกิดขวางลงมาข้างล่าง
ช่วยอธิบายเป็นภาษาวิทยาศาสตร์

มีกุมารทองมีไอ้ไข่มีรกช้างนี่เครื่องลางของขังอย่างดีทั้งสิ้น
อยู่ร้านจอมพลดาวเทียมเลขที่ แปดสิบสองทับหนึ่งหมู่ห้าตำบลคุ้งลานอำเภอบางปะอิน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่ฮะขนมถ้วยฟูถ้ามองข้างบนเนี่ย
เหมือนสีมันจะออกขาวๆแต่รอบนี้ถ้วยฟูเขียว เป็นของคุณนภัสสรสัง
งั้นวันพระนี้กินนมเปรี้ยวก็แล้วกัน
เพราะว่าขนมขนมโยนทิ้งกันหมดเลยฮะ
เหตุการณ์โหไม่น่าเชื่อมันตรงพอดิบพอดี
เหตุการณ์เกิดวันพระใหญ่
วันออกพรรษายี่สิบเอ็ดตุลาพอดีเลยวันนั้นฮะ
จริงพี่นมัสสอนบอกพวกเราไม่ต้องตกใจ
ทำไมฮะเจอแบบนี้บ่อยเฮ้ยเจอแบบนี้บ่อย
แล้วบ้านขายดาวเทียมก็เลยติดกล้องวงจรปิดฮะ
พอติดกล้องวงจรปิดเนี่ยก่อนหน้านั้นจะไม่เจอแบบชัดแบบนี้
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเจอด้วยตาของตัวเอง
ก็เลยรู้สึกว่าหลอนอย่าว่าแต่ตัวของคุณนภัสสรเลย
หลานตัวเล็กเคยมาวิ่งเล่นอยู่แถวนี้
สักพักเดียวร้องไห้จ้าแล้วเอามือชี้ไปที่หิ้งบูชา
เหมือนประหนึ่งว่าแกล้งหนูหลานอันนี้หลานที่เป็นคนนะ
ชี้ไปที่หิ้งบูชาแล้วร้องไห้จ้าออกไป
จากนั้นมาหลานคนนี้ไม่กล้าวิ่งเล่นแถวนี้อีกเลย
พยายามจะอธิบายด้วยหลักการเหตุผลทางวิทยาศาสตร์อาจารย์ออส
รองศาสตราจารย์ดรวิริชัยพุทธิวงศ์ภาควิชาเคมี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ฮะอาจารย์
สเนี่ยบอกมันน่าจะเป็นปฏิกิริยาเคมี

นมถ้วยฟูมันคือแป้งแล้วมันฟูฟ่อง
ดังนั้นเนี่ยเวลาไปวางไว้มันอาจจะเกิดทำปฏิกิริยากับอากาศ
แล้วมันเกิดการบีบรัดบีบรัดแล้วกระโดดออกมา

ส่วนหมอปลาบอกเลอะเทอะอ้าวหมอปลาด่าอาจารย์ทำไมอะ
หมอปลาไม่ได้ด่าอาจารย์หมอปลาด่าคนที่ฮะ
เชื่อว่าเรื่องนี้เป็นพวกกุมารทอง
มันไม่เกี่ยวเลยมันเลอะเทอะมันเป็นเรื่องของลมพัดเท่านั้นเอง
เดี๋ยวฟังทั้งอาจารย์ออสฟังทั้งหมอปลา
เพราะฉะนั้นอาจารย์น็อตมองต่างอีกสองมุมในเรื่องวิทยาศาสตร์
ก็คือด้านของฟิสิกส์ก็คือแรง บีบ
หรือความเครียดหรือแรงที่ยังสะสมอยู่ในถ้วย
แล้วอยู่ในช่วงที่มันคลายตัวก็หลุดออกมา

ก็คือโซเดียมไบคาร์บอเนตหรือผงฟูยังเหลืออยู่

ก็เกิดการ ปล่อย เขาเรียกบวมนะครับ
เกิดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็เลยหลุดออกมาได้
ลมแต่ในในเนื้อหาข่าวเขาบอกว่า
พัดลมมันไปคนละทางไม่ใช่ทางเดียวกันนะฮะ
เพราะมันมีให้สังเกตมันจะมีอะไรปลิวอยู่
กระดาษหรืออะไรเนี่ยปลิวอยู่เห็นไหม
และที่ของเขาอ้างว่ามันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ผมอยากจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาไม่ปัญญาอ่อนมา
นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาต้องหาเขาอิ่มทิพย์

เข้าใจนั้นเลิกเพ้อเจ้อ

ว่าตกลงแล้วงานนี้มันเกิดจากอะไร
ลมพัดเข้าใจว่าจะมีไอ้ปิวอยู่นะฮะ

คือถ้าลมพัดใบไม้เขียว
พวงมาลัยมันต้องปลิว คือตรงหิ้งมันมีกระจกกั้นอยู่ไง

แล้วอยู่ดีมีใครแบบหยิบ
ลอยข้ามเครื่องกีดขวางทิ้งลงมาข้างล่าง

อยากจะบอกว่าลมที่ไหนช่วยพัดหวนขนาดนี้โชว์อีกที
ได้ไหมอันนี้คาใจเหลือเกินจริง

ก็มีส่วนหนึ่งทางวิทยาศาสตร์ก็มีส่วนหนึ่ง

ที่บอร์ดสีขาวเมื่อกี้ ทำไม